คุณผู้ชมไปชมเมืองในภาพมุมสูงเบิร์ตอาร์วิว
นะครับเพราะว่าทีมข่าวของเรารายงานอยู่ที่วัดคีรีวงศ์นะครับ
คุณยุธยาตุ้มมีวันนี้รายงานมาจากยอดเขาเลย
ก็คือยอดเขาวัดคีรีวงติดตามการรายงานจากคุณยุธยาตุ้มีได้เลยครับ
บนยอดเขาดาวดึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสูงสุดใจกลางเมืองนครสวรรค์ครับ
แล้วก็สามารถมองเห็นตัวเมืองได้ชัดเจนทีเดียว
แล้วก็เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับเมื่อช่วงเช้าผมมา
หมอกหนามากแต่ว่าตอนนี้แม้ว่าจะสายแล้ว
หมอกก็ยังคงมีปกคลุมอยู่นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพสดๆนะครับ
ตอนนี้ยังคงมีหมอกปกคลุมตัวเมืองแล้วก็ดูสวยงามมากนะครับ
เหมาะสมกับชื่อนครสวรรค์จริงๆนะครับ

คุณผู้ชมก็สามารถขึ้นมาชมวิวตรงจุดนี้ได้นะครับ
แล้วก็สามารถไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นั่นก็คือ พระจุลามณีเจดีย์ที่สวยงามอยู่ด้านข้างผมนี่เองนะครับ
เป็นเจดีย์ที่ให้ประชาชนได้ขึ้นมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
สำหรับพระจุฬามณีถือได้ว่าเป็นมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรการตานะครับ
บนยอดเขาดาวดึงวัดคีรีวงศ์สร้างขึ้นตรงฐานเจดีย์เก่า
ซึ่งเป็นเจดีย์สมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ปลายกรุงสุโขทัยหรือว่าประมาณ หกร้อย ปีมาแล้วครับ
โดยเริ่มสร้างองค์ใหม่ครอบเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ใช้งบประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทเพื่อเป็นพุทธบูชา
ปลูกศรัทธาให้ประชาชนเข้าวัดสร้างกุศล ปฏิบัติธรรมช่วยรักษาวัดคีรีวงศ์เอาไว้
ประกอบด้วย สี่ ชั้นด้วยกันครับ แต่ละชั้นก็จะมีรูปหล่อเหมือนขนาดเท่าองค์จริงนะครับ
ของพระชื่อดังอย่างเช่น สมเด็จพระพุทธาจารย์โตวัดระฆัง หลวงพ่อทวด ขออภัยครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้
แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทจำลอง สิบสอง ราศีให้ประชาชนกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ชั้นบนสุดของมหาเจดีย์มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ
ตรงกลางประดิษฐานพระสารีริกธาตุไว้บนแท่นเจดีองค์เล็ก
พระมหาบุญรอดพระที่สร้างมหาเจดีย์แห่งนี้ครับ
นอกจากนี้นะครับยังสามารถเดินออกมาด้านนอกชมความสวยงามของเมืองนครสวรรค์
ในมุมกว้างเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแล้วก็อากาศดีมากๆครับ
แล้วก็ยังมีหอชมเมืองนครสวรรค์โดยเทศบาลนครนครสวรรค์จัดสร้างขึ้น
สามารถชมเมืองได้ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นลักษณะอาคารทรงกระบอกสวยงาม
สูงประมาณ สามสิบสอง เมตร หรือว่าเทียบเท่ากับตึก สิบ ชั้นเลยทีเดียว
เมื่อขึ้นถึงจุดสูงสุดนะครับจะสามารถมองเห็นทัศนียภาพของนครสวรรค์ไปไกลกว่า สิบ กิโลเมตร
เห็นทั้งบึงบรเพชรต้นน้ำเจ้าพระยาสะพานเดชาติวงศ์
แล้วก็ความสวยงามของทิวเขาเป็นฉากธรรมชาติที่งดงามทีเดียวครับ
นอกจากนี้ที่นครสวรรค์นะครับยังมีสินค้าที่ขึ้นชื่ออย่างเครื่องปั้นดินเผาของชาวมอญนะครับ
เพราะว่าชาวมอนนั้นได้อพยพย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่เป็นหนึ่งในหกกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ
ที่ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาไว้
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนปีหนึ่งตกตกเกือบ ห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
ติดตามได้จากรายงานโดยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ไฟที่ลุกโชนกำลังอบอวนในเตาเผา
ที่เต็มไปด้วยภาชนะจากดินเหนียวหลากหลายรูปแบบ

เครื่องปั้นดินเผาบ้านมอนตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์
รุ่งโรจน์ เลี้ยงสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่ ที่หนึ่งบอ กว่า มี มีอยู่ช่วงหนึ่งครับเมื่อ เดือนที่แล้วฝน นี่
เครื่องปั้นดินเผาบ้านมอนนั้นมีประวัติมายาวนานกว่า สองร้อย ปี
โดยผู้บุกเบิกและสร้างชื่อให้กับเครื่องปั้นดินเผาที่นี่
คือชาวมอนสี่ครอบครัวที่อพยพมาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ล่องเรือตามลำแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อมาขายเครื่องปั้นดินเผา

และเมื่อมาถึงบ้านมอนก็พบแหล่งดินเหนียว
ซึ่งมีคุณสมบัตินำมาผลิตเครื่องปั้นดินเผา
เนื่องจากชาวมอนที่อพยพมานั้น
มีความสามารถในการปั้นโอ่งเป็นอาชีพอยู่แล้ว
จึงได้ตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยบริเวณบ้านมอน

และเป็นต้นตระกูลของช่างปั้นชาวมอน
ในตำบลบ้านแก่งศรีตระกูล
คือเลี้ยงสุข ช่างปั้น เรืองบุญ และแก้วสุทธิ
ดินเราก็เป็นแหล่งที่ดินดีมากนะครับ
แล้วก็มีอยู่หลายร้อยไร่ที่อบตบ้านแก่ง
ก็ได้สงวนไว้ให้เรานะครับ
แล้วก็มีช่างฝีมือที่ดี
การเขียนลายการเผา ของเรานี่ก็เป็นเตา
เตาของเราก็เป็นเอกลักษณ์ของบ้านมอญเลย
ที่จะอบไฟแล้วก็เผา เผาเตาได้ดีมากนะครับ

ทำจากดินเหนียวสีดำที่มีอยู่มากในบึงเขาดินภายในหมู่บ้าน
โดยดินเหนียวของที่นี่เวลาเผาจะขึ้นเงาสีส้มอมเหลือง

และสินค้ายอดนิยมถูกสั่งมากที่สุดคือกระถางต้นไม้รูปแบบต่างๆ
ที่ถูกคิดค้นลวดลายแปลกใหม่จากชาวบ้าน
และลูกค้าให้ชิ้นงานไม่ซ้ำกับที่อื่น
ขั้นตอนการทำก็เริ่มจากหมักดินเหนียวทิ้งไว้สามคืน
จากนั้นนำมาเข้าเครื่องบดผสมดินทราย
เพื่อให้ภาชนะไม่แตกง่าย
ซึ่งสิ่งนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนบ้านมอน

จากนั้นนำมาขึ้นรูปปั้นตามรูปทรงที่รับออเดอร์จากลูกค้า
เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า วัน
จากนั้นนำเข้าเตาเผาประมาณ สามถึงสี่ วัน
เผาด้วยอุณหภูมิ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย องศาเซลเซียส
พอเผาเสร็จทิ้งไว้อีกประมาณสามวัน
จึงนำออกมาจำหน่ายได้
ปัจจุบันบ้านมอนมีเตาเผามากกว่า หกสิบ เตา
ในแต่ละปีจะใช้ดินเหนียวทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน
ส่งออกเครื่องปั้นดินเผาไปทั่วประเทศ ประมาณปีละ หนึ่ง ล้านชิ้น
มีเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านไม่ต่ำกว่าปีละ ห้าสิบ ล้านบาท
ก็มีปัญหาเรื่องอาจจะขาดแรงงานนะครับ

เช่นช่างปั้นหรือคนเขียนลายคนทำดินทั่วไปเนี่ย
ก็มันเป็นงานหนักอะ เป็นเปื้อนด้วย
แล้วก็มันอาจจะคนอาจจะไม่ค่อยอยากเข้ามาทำ
ก็อาจจะขาดตรงนี้ไปบ้างครับผม
อยากให้มาช่วยส่งเสริมตรงไหนบ้างไหมครับ ก็

มีวิทยากรที่จะมา ส่งเสริมมาเป็น
อาจจะเปลี่ยนเป็นเซรามิกหรืออะไร
ก็ให้ให้มันขึ้นไปให้มันดีกว่าเดิม
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการหาเงิน แหล่งทุน ประมาณนี้

หรือยิ่งการตลาดได้ก็ยิ่งดีครับ

ภูมิปัญญาบรรพบุรุษเมืองปากน้ำโพ
มรดกตกทอดที่ส่งต่อให้ลูกหลาน
ต่อยอดกลายเป็นอาชีพที่สร้างครอบครัว
ขยายสู่ธุรกิจสร้างงานสร้างเงินให้คนในหมู่บ้าน
ไม่ต้องออกไปขายแรงงานยังต่างถิ่น
กลายเป็นแหล่งอาชีพที่มั่นคงของผู้คนที่นี่
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นับถอยหลังอีกสองวันนะครับก็จะเริ่มขึ้นแล้ว

ซึ่งนครสวรรค์เป็นเจ้าภาพในปีนี้
คุณผู้ชมก็สามารถมาร่วมเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬา
แล้วก็มาเที่ยวตามสถานที่ต่างๆซึ่งอยู่ใจกลางเมืองนครสวรรค์ได้ครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ